เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังจะลงเรืออีกครั้งแล้วในการเปิดปฏิบัติการรอบ
เช้านี้นะครับ ติดตามการรายงานจากคุณระวีการแก้ววิจิตรฮะเชิญฮะ
การค้นหาตัวคุณแตงโมนักแสดงสาวนะคะก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไปดูบรรยากาศสดสดด้านหลังของดิฉันณเวลานี้นะคะ
จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะซึ่งเป็นนักประดาน้ำ
เฉพาะทางนะคะเดินทางมาจาก พื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
รวมสิบนายด้วยกันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำจาก
มูลนิธิร่วมกระตันยูจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ก็ร่วมสิบนายด้วยกันนะคะได้เดินทางมาถึงที่นี่
แล้วก็มีการสวมชุดนักประดาน้ำนะคะ แล้วก็หลังจากที่วางแผน
ประชุมกันไปเมื่อประมาณแปดโมงที่ผ่านมาที่ดิฉันได้รายงานไปว่า
เจ้าหน้าที่ต้องมีการประชุมวางแผนเนื่องจากช่วงแปดโมงจะมีเรือโดยสารนะคะ
สัญจรไปมาจำนวนมากบริเวณนี้หลังจากที่ประชุมเสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่ตอนนี้นะคะได้ ลงไปดำน้ำนะคะ
แล้วก็เริ่มที่จะสแตนบาย พร้อมกับทีมนะคะ ซึ่ง การดำน้ำ ในช่วงเช้านะคะ
รอบนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีการเดิมคือการดำน้ำต่อตัวนะคะ
เดินเรียงหน้ากระดานนะคะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของสะพานพระรามห้านะคะ
ต่อเนื่องจากจุดที่พลัดตกลงไปบริเวณร่องน้ำกลาง เอ่อ
แม่น้ำเจ้าพระยาตามที่มีคนให้เบาะแสนะคะหรือว่ามีเพื่อนของคุณแตงโมให้เบาะแสว่า
คุณแตงโมเนี่ยได้พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทนะคะบริเวณร่องน้ำกลาง
แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะคะ
จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังลอยตัวอยู่นะคะเพื่อที่จะฟอร์มทีม
แล้วก็วางแผนในการดำน้ำ ค้นหาตัวคุณแตงโมในช่วงเช้านะคะ
ซึ่งตอนนี้คือเวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะคะก็จะเป็นแผนการค้นหารอบแรกนะคะ
ของวันนี้นะคะที่มีการระดมกำลังจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู
แล้วก็นักประดาน้ำจากทั้งสองจังหวัด นะคะนี่คือบรรยากาศสดสดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ด้านซ้ายนี้ค่ะจะเห็นว่ามีสื่อมวลชนนะคะ
จากหลายสำนักเนี่ยนะคะคือมารอ ติดตามแล้วก็รอลุ้นให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่าหลังจากนี้จะพบตัวคุณแตงโมหรือไม่หลังจากนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ยังคงเกาะติดแล้วก็หากมีความเคลื่อนไหวมีข่าวดี
เราจะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่ของท่าพิบูลสงครามหนึ่ง
จังหวัดนนทบุรีค่ะ คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดเผยออกมาบอกว่าเนี่ย
ตอนนี้ได้พิกัดการตกน้ำไม่ถูกต้องเพราะว่าเพื่อนของคุณแตงโมให้การวกวน
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ทราบพิกัดแน่นอนถ้าได้พิกัดถูกต้องนะจะค้นหาได้ง่าย
ครับนะทีมข่าวของเราจะก่อติดภารกิจนี้ตลอดทั้งวัน
คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าอีกครั้งในช่วงของข่าวเที่ยงของเรา